หนุ่มห้าวซัดสาวร่วงแ ค้นจัดอุทานหยาบ อา

เออรายเดอร์ก็จะไปทำงานของเขา

เหยียบน้ำกระเซ็นใส่ซึบเขาให้นะครับ

พี่ผู้หญิงตกใจร้องเฮ้ย เท่านั้น
นี่กล้องไงนี่นี่สวนกัน

ไม่เบาเลยไม่เบาเลยค่ะ

ไม่เบาเลยนี่พูดแค่ว่าเฮ้ย

ผู้หญิงไม่มีแรงสู้บีบคอเมื่อกี้
โอ้โหดูคลิปนี้ไปนึกถึงน้าติงเลยมันนึกว่าดูมวยปล้ำอยู่ ล็อกคออยู่อย่างเงี้ย
ล็อกคอแล้ว พุ่ม พี่ผู้หญิง โอ้โห ค่ะ ใช่
เดอร์ครับล็อกคอด้วยบีบคอด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วทุ่มลงพื้น
นะครับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นต้องรีบมาช่วยพี่ผู้หญิงเขาอะ
รายเดอร์มาถึงชี้หน้าโวยวายหาผู้หญิงก็เลยด่าเขาขณะที่บอก
ฉันไม่ได้ด่าเธอก็ฉันเหยียบฉันตกใจน้ำที่เธอเหยียบ
แล้วก็กระเซ็นใส่ฉันฉันร้องเฮ้ยคำเดียวเนี่ยเธอไม่ยอมฮะ
นำคลิปมานะฮะมาลงระบุว่าพี่รายเดอร์ไม่น่ารักเลย
ทำร้ายผู้หญิงแบบนี้พิกัดจังหวัดเชียงรายน้ากำลังไปส่งลูกนะครับ
ขับสวนกับรายเดอร์ตรงน้ำขังแล้วน้ำกระเซ็นใส่จึงร้องตกใจ
แต่อีกฝ่ายขับรถมาปาดถอดหมวกกันน็อกตีก่อนด้วยเหรอโอ้ยดอม หมวกกัน
หมวกกันน็อกตีก่อนด้วยแล้วบีบคอครับแล้วก็อ้างว่าโอ้ย
ไม่ได้ทำร้ายบอกตำรวจว่าไม่ได้ทำร้ายทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนางสาวนัทอายุสี่สิบปี
พี่ผู้หญิงคนนี้ผู้เสียหายครับพานักข่าวไปดูนี่
นักข่าวตรงนี้แหละจุดเกิดเหตุริมถนนซอยสองบ้านชุมชนสันตาลเหลือง
อำเภอเมืองเชียงรายเล่าว่าเช้าวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมขี่รถจักรยานยนต์
พาลูกชายสิบเอ็ดขวบจะไปส่งโรงเรียนเฮ้ยนี่เด็กเห็นด้วยเหรอ อืม
เฮ้ย เด็กก็อยู่จนมาถึงจุดน้ำขัง เด็กก็อยู่ดิ
แล้วก็มีรายเดอร์ขี่สวนมาน้ำกระเซ็นใส่เธอ
ร้องอุทานตกใจนะครับแต่ก็ไม่ได้ตอบว่าอะไร
ปรากฏว่ารายเดอร์ขี่รถมาปาดบอกจอดจอดจอดจอดจอด
แล้วโวยวายโวยวายถามว่าเธอด่าอะไรด่าอะไร
เมื่อกี้ด่าอะไรจึงชี้แจงบอกว่าไม่ได้ด่าฉันตกใจท่านอุทาน
บอกว่าที่เจ็บปวดนอกจากร่างกายหรือคือทำร้ายเธอต่อหน้าลูกเธอครับ
คือต้องการแบบมันเสียความรู้สึกแล้วเมื่อคืนอะ
คือลูกอะนอนแล้วก็ร้องไห้นะคะเพราะว่าเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็บอกว่าสงสารแม่เพราะว่าแบบหนูปวดคอไง
แล้วก็ให้เขาทายาให้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเห็นเห็นเมื่อเช้าแล้ว
แล้วก็ให้เธอกับคู่กรณีไปโรงพัก
ไม่ใช่นี่ก็ผมถามคุณผู้ชมตั้งแต่ตอนต้นไง
คุณผู้ชมมองว่าคดีนี้มันเป็นคดีทะเลาะวิวาสหรือทำร้ายร่างกาย
คือถ้าทะเลาะวิวาสคือสมัครใจทะเลาะวิวาสกันทั้งคู่

หรือยังไงเธอไปตรวจร่างกายครับ
หมอบอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและร่างกายหลายแห่ง
ทำร้ายร่างกายแน่นอนไปที่สภ.เมืองเชียงรายทำไมล่ะคุณตำรวจ

เอาเหรอ ทะเลาะวิวาสเดี๋ยวนัดมาไก่เกลี่ยกันก็แล้วกัน
เธอเลยบอกว่าไม่เอาเธอจึงมาเรียกร้องขอ
คิดว่ามันทะเลาะวิวาสหรือทำร้ายร่างกายครับ

ถ้าดูจากคลิปเห็นรายเดอร์ล็อกคอ

แล้วถ้าไปสวนกันแบบนี้

บางทีเขานึกว่าเรียกเขาอะไรอย่างนี้ไง

ต้องระวังนะบ้าจี้อีกมีคำอุทาน

โอ้โห สุดยอดจริง